ถ้าพูดชื่อไปแล้วคุณรู้จักบอกเลยว่าคุณไม่เด็กแล้วนะคะ

เบนจาคีตาความรัก

เป็นพระเอกยืนหนึ่งอยู่นะสมัยก่อน

แล้วก็แต่งงานห่างหายกันไปสามปีแล้วนะคะ

ค่อยได้ยุ่งเหยิงกับวงการบันเทิงสักเท่าไหร่
นี่โผล่มาอีกทีเราก็เลยรีบคว้าตัวมาอัปเดต
แพลนมีลูกชีวิตการทำงานธุรกิจ

รวมไปถึงข่าวลาวงการเนี่ยจริงหรือเปล่า
ไปฟังบิ๊กภูชิสะอดีตดัชชิบอยขวัญใจดิฉันเลยค่ะ
ก็ยังครับก็คือจริงแล้วเป็นการวางแผนของบิ๊กกับแฟนครับ
ที่ตั้งใจ ตั้งใจจะอยู่ครองรักกันไปเรื่อยๆจนแก่เฒ่าครับ

เรากะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บตังค์ให้มีคนมาเลี้ยงเราตอนแก่
ช่วงนี้ครับก็ไปเน้นทางธุรกิจที่บ้านที่อยู่นครปฐมครับ
ทั้งร้านดอกไม้ร้านลูกโป่งแล้วก็โลชั่นของตัวเอง

ก็ถ้ามีโอกาสและมีจังหวะดีครับ
เฮ้ยยังเรายังไม่รวยเลยเราอยากเรากำลังจะหาช่องทางอยู่
ตอนนี้ช่องทางไม่ค่อยมีเลยอาจจะต้องฝากพี่แจ๊กกะรินนะฮะ
แล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นครับแล้วก็คิดถึงคนในวงการ
ใช่พอเราเห็นแล้วเรารู้สึกบางทีเราก็รู้สึกเราทำตัวไม่ถูก
สามปีเองพี่บิ๊กยังถือว่าไม่ห่างหายไปไหนนะ
กลับมาได้ทันอยู่ยังไม่ต้องเขินอะไรมากมาย
แต่ดูท่าแล้วถ้ามีงานในวงการบันเทิงเนี่ยก็พร้อมยินดีรับใช้เสมอนะคะ